เกี่ยวกับพึ่งที่เขามาทำรังในสถานที่แปลก
แล้วรูปร่างของรังพึ่งก็ดูแล้วแปลก

หน้าตาเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพึ่ง

เหล่าพึ่งเขาไปทำรังที่ไหนกันบ้าง

สถานที่ที่เพิ่งไปทำรังแปลกที่แรกก็คือ

แถมเป็นรถมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงสัตว์ด้วยนะ
ด้านเจ้าของคลิปจึงเชื่อว่าโชคมาแน่
โอ้โห แน่นเบาะเลยต้องเลาะออกหรือเปล่าเนี่ย
ฝูงพึ่งเข้าไปทำรังขนาดใหญ่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ป้ายแดง
ที่เพิ่งถอยออกมาเจ้าของคลิประบุข้อความว่า
ขอให้รวยขอให้รวยงวดนี้
สำหรับรังพึ่งดังกล่าวยังไม่ทราบที่มาที่ไปแน่ชัดนะครับ
แต่ที่ทราบแน่ก็คือเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซคันนี้
งานนี้บรรดาชาวเน็ตคึกคักพากันเข้ามาตีเลขกันเพียบ
บางคนบอกว่างวดนี้หมาแน่มีบ้านขายบ้านกันเลยทีเดียว
ไปต่อกันที่จังหวัดสมุทรสงคราม
พึ่งหลวงทำรังขนาดใหญ่ใต้ซุ้มประตูโบสถ์วัดดังอำภาวา
งานนี้ชาวบ้านไม่พลาดส่องเลขเด็ด
ไปกันที่วัดอินทารามตำบลเหมืองใหม่อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่นี่มีพึ่งหลวงมาทำรังขนาดใหญ่
กว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตร

ใต้ซุ้มประตูด้านหลังอุโบสถ
งานนี้สร้างความแปลกประหลาดใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
คุณพรพันนีวันนสกุลอายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่มากราบไหว้ขอพรและร่วมสวดมนต์ที่วัดเป็นประจำ
เล่าว่าพึ่งหลวงมาเกาะอาศัยทำรังที่อุโบสถวัดอินทารามประมาณสิบห้าวันแล้ว
ซึ่งในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เดินทางเข้ามาชมพึ่งหลวงที่วัดอินทารามกันยังไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะเวลาสวดมนต์พึ่งหลวงเหล่านี้จะมีอาการคล้ายลักษณะเล่นเวฟ
แต่ไม่มีอาการดุร้ายไม่ทำร้ายคน
ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางมาส่องเลขเด็ด
ปีก่อสร้างโบสถ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และจุดธูปหาเลขกันอย่างคึกคัก
เลขที่ปรากฏนั่นก็คือ
ด้านพระครูพิสิทธิ์ประชานาศ
บอกอีกว่าพึ่งหลวงเกาะทำรังอยู่รอบอุโบสถ
ไม่ทำร้ายผู้คนที่เดินเข้ามาทำบุญภายในวัดแต่อย่างใด
คงมาฟังเทศคำสอนของพระพุทธศาสนากับพระพิสุสงฆ์
และบอกเด็กวัดว่าอย่าไปทำร้ายอย่าไปไล่ด้วยนะครับ
เป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะเวลามันขยับกันทีนึง

ก็เป็นความเชื่อด้วยว่าพึ่งไปทำรังที่ไหนก็มักจะให้โชคให้ลาบนะคะ